สวัสดีค่ะ สด ใหม่ ข้าวใส่ไข่ ให้เยอะฮะกลับมาเจอกันอย่างนี้วันอังคารพร้อมกับฝุ่นและ
เหมือนเชื้อมันมีการแบบ พัฒนาสายพันธุ์ จนไม่มียารักษาได้เนี่ยบัดนี้งั้นมาดูเรื่องฝุ่นกันก่อนค่ะ
ยังมีฝนมาช่วย วันนี้กรมควบคุมมลพิษเขาบอกว่านะคะ
รายงานสถานการณ์คุณภาพอากาศที่พื้นที่กรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลเนี่ย
ตรวจพบค่าระหว่าง สามสิบสองถึงแปดสิบสี่ ไมโครกรัม ต่อลูกบาศก์เมตร
เกินมาตรฐานที่บริเวณเขตดินแดงนะคะแล้วก็จรัญสนิทวงศ์ที่เขตบางพลัด
ถนนพระรามสองเขตบางขุนเทียนจามจุรีสแควร์เขตปทุมวัน
ถนนเพชรเกษมเขตภาษีเจริญที่บางซื่อเขตบางซื่อนะฮะอันนี้คือที่กรุงเทพส่วนปริมณฑลก็
ที่พระประแดงสมุทรปราการ แล้วก็ปากน้ำสมุทรปราการ อ้อมน้อยกระทุ่มแบน
สมุทรสาคร มหาชัยที่สมุทรสาครนู่นเลยนะฮะก็รอบกรุงเทพเลยโอ้โหดูดูสีสิ
คุณภาพอากาศอยู่ในระดับที่มีผลต่อสุขภาพ
ฝุ่นละอองขนาดไม่เกินสิบไมครอนอันนี้ก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อย
ตรวจพบค่าระหว่าง ห้าสิบสองถึงหนึ่งร้อยสามสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเนี่ย
เกินมาตรฐานที่ปากน้ำอีกแล้ว
คือที่ปากน้ำสมุทรปราการเนี่ยมีทุกขนาดทั้ง สองจุดห้า และ สิบ นะคะ
นายประลองดำรงไทยอธิบดีกรมควบคุมมลพิษกล่าวว่า
สาเหตุที่ฝุ่นละอองเริ่มค่าสูงขึ้นเนี่ยเนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีน
แผ่ปกคลุมซึ่งทำให้มีอากาศเย็นตอนเช้าอุณหภูมิก็เริ่มลดลง
เกิดลมภาวะสงบก็ลมไม่พัดไปไหนไงฮะ
เกิดการสะสมตัวของฝุ่นละอองจนเป็นเหตุให้ค่าฝุ่นละอองนั้นมีแนวโน้มสูงขึ้น
จากสถานการณ์ฝุ่นละออง สองจุดห้า เนี่ยนะคะสูงเกินมาตรฐาน
ก็เลยขอความร่วมมือประชาชนนะคะ
อย่าเผาอะไรในที่โล่งทุกชนิดแล้วก็ดูแลเครื่องยนต์ไม่ให้เกิดควันดำ
ใช้ระบบขนส่งสาธารณะแทนการใช้รถส่วนตัว

ทั้งนี้กระทรวงสาธารณสุขได้แจ้งเตือน ให้ประชาชนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงทางสุขภาพเนี่ยนะคะ
ที่ได้รับผลกระทบเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะคะก็เช่นเด็กเล็กหญิงตั้งครรภ์ผู้สูงอายุผู้มีโรคประจำตัวในพื้นที่ที่มีฝุ่นให้หลีกเลี่ยงซะนะคะแล้วก็อย่าออกกำลัง
กายกลางแจ้งหาก จำเป็นต้องออกนอกบ้านเป็นเวลานานก็ต้องสวมหน้ากากอีกแล้วครับท่านเพื่อเป็นการป้องกันฝุ่นละอองใส่ไปเถอะไม่ เสียหายอะไรหรอกนะ เนี่ยแหละอืม
รวมทั้งป้องกันโรคติดต่อในระบบทางเดินหายใจ

มันก็จะแบบกระจายกระจายกระจายกันอยู่อย่างนี้คุณ
มีหมดแต่พี่เอาจริงมันมันเกินค่ามาตรฐานเกือบ

เกินสูงคือหนาอย่างเช่นเอาง่าย
คุณดูเวลากลางวันเราประกาศไปว่าเป็นหน้า

เอาอย่างนี้ดีกว่าว่ากลางวันอะ

มันจะเหมือนแบบอากาศที่เหมือนฝนกำลังก่อน

วันนี้เพิ่งจะมีฝนตกวันนี้

พอน้ำเจิ่งยังไม่ทันยังไม่ทันท่วมอะ
ปกติถ้าโจกหนักให้ให้ฝุ่นมันหายไปเนี่ย
ต้อง จบจนกระทั่ง หน้าสถานีเราท่วม นิดนึงมันต้องหนักเลยอืม

เพราะว่าอย่าลืมว่าถ้าสมมุติ เข้าไป
มันเข้าได้ถึงเลือดแล้วก็แน่นอนถามว่า
เมื่อก่อนคนบอกให้หายใจใช่ไหม

ทุกนี้หายใจลึกหายใจยาวก็ตายเร็วฮะ
เอาง่ายนี่คือคิดกันง่ายเลย

อย่างที่เขาบอกว่าเมื่อก่อนคนไม่ค่อยรู้เหมือนกันว่า
มันก็มีเอฟเฟคค่อนข้างจะสูงนะพี่
มันก็มีเอฟเฟคเกี่ยวกับสุขภาพค่อนข้างจะสูงเลย
เขาถึงบอกว่าช่วงนี้กลับกลายเป็นคนช่วงที่คนจะป่วยเยอะที่สุด
ก็มันก็จะอย่างวันนี้เดินออกไปมันก็จะรู้สึกเลยคุณแม่มันก็จะ
แสบคอคันคอ คันตา
คันแบบตาคันจมูกบ้างอะไรอย่างนี้
อย่างคนที่มีเขาที่เขาแพ้จริงนะคุณแม่เป็นหนักเลยนะ
คือแบบจะเห็นเลยน้ำหูน้ำตาไหลตลอดเวลา
แต่ก็ยังไม่รู้ยังไม่มีกำหนดนะฮะว่ามันจะอยู่ยาวได้มาถึงเมื่อไหร่
ใกล้จะถึงปลายปีถึงปลายปีเดี๋ยวช่วงต้นปีเอาอีกแล้ว
ย้ายหนีได้ไหม ไปเจอที่อื่นก็มีพี่
ไปที่ไหนก็มีไปฮ่องกงฮ่องเกิ้งก็มี

บนดอยก็มี เชียงใหม่ที่ผ่านมาหนักกว่ากรุงเทพอีก
ใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวช่วงเผาอีก
ใต้ไปใต้ตอนนี้กำลังหนักไปเลยมาจากเกาะสุมา
มีฝนด้วย อยู่ที่นี่แหละค่ะดมไปเถอะเราปอดเหล็ก
อุดรขนาดอยู่ริมน้ำมีลมลมผ่านมีป่าไม้มีอะไรเยอะพอสม
เอาจริงมันใกล้ตัวคุณเข้ามาเขาบอกว่าโอเคล่ะจากเมื่อก่อนเราคิดว่าต้นไม้เอาอยู่
ต้นไม้เอาไม่อยู่แล้วฮะเขาว่าเครื่องฟอกอากาศมันจะต้องมีแล้วจริง
จริง มัน ถึงขนาดว่าเขาบอกในปีหน้าอย่าหาว่าดัดจริตเลยนะนะ ทันไหม
มนุษย์เราจะต้องซื้อทุกวันนี้เราซื้อน้ำแล้วถูกต้องไหมน้ำดื่มที่สะอาดเราซื้อแล้วถูกต้องไหม
ในปีหน้าเราจะเริ่ม ซื้อ อากาศญี่ปุ่นเริ่มขายแล้วเห็นไหมคะ ซื้อ อากาศ
อากาศ กระป๋อง แล้วก็ปุ๊บ เราจะเริ่ม ซื้ออะไรกันอีกรู้ไหม ทำเป็นกระป๋อง อ๋อญี่ปุ่นขายนานแล้วเนี่ย
เครื่องฟอกอากาศสำหรับการหายใจหมายถึงว่าตอนนี้ถ้ามุดใครไปฮ่องกงก็จะเห็นคนซื้อกลับมากันแล้วก็จะห้อยมันเป็นยังไง
ก็จะห้อยอย่างเงี้ย สำหรับอากาศ ฟอกฟอกอยู่แค่เนี้ย ฟอกไปอย่าง ก็ไม่สวยสิ เรื่องเครื่อง

คือมันจะเป็นเหมือนกันลองไปหยิบของคุณไอเปิ้ลมาดูสิ
อะคือมันก็จะเป็นเหมือนแบบว่าเครื่องฟอกอากาศ

หรือแม้กระทั่งสามปีห้าปีที่แล้วก็ไม่มี
แต่อยู่ที่ว่าเขาจะประกาศเมื่อไหร่
แต่คราวนี้มันเริ่มมีเอฟเฟคโดยตรงถึงประชาชนไง

ไอ้การไม่เผาไม่เผาอะไรมันก็น่าจะปลายเหตุแล้ว

มันก็คือมนุษย์หมดต้นไม้อยู่ไหนหมดในกรุงเทพ

เพราะต้นไม้เขามีเยอะกว่าพื้นที่

เขาบอกว่าผ่านมาได้แต่เขามีวิธีรับมือที่ดี

คุณพระคุณเจ้า เกาหลีเกาหลีก็ยังไม่รอด

นะใช่ไหมเกาหลียังไม่รอดเลย

มือเราทั้งนั้นที่ทำช่วยไม่ได้
อ๋อหมายถึงพวกเราใช่ไหม
เมื่อวานนี้ก็แน่นอนเขาบอกว่าโอเคแหละ
บางคนก็เมื่อก่อนขอให้อายุยืนยาวเนอะ
แต่ยืนยาวไปจะทรมานหรือเปล่าเนี่ยเราก็ยังไม่รู้นะทุกวันนี้

เราเป็นห่วงเด็กกันมากกว่า

เราคุ้มแล้วไปวันนี้พรุ่งนี้ได้ล่ะ

ทุกวันนี้เขาบอกว่าบางทีถ้าเป็นลูกคุณหนูหน่อยก็
พ่อแม่ไม่กล้าให้ไปเรียนหนังสือแล้ว
เพราะว่ามันจะต้องออกไปเจอมลพิษอะไรอย่างนี้
ในบ้านก็ใช่แล้วอยู่ที่บ้านเหรออยู่ที่บ้าน เขาบอกเปิดแอร์ก็ไม่ได้รอดนะ
ไม่ต้องเครื่องฟอกอากาศ สองจุดห้า ด้วยไม่ใช่เครื่องฟอกอากาศ

เอ้า กลับมากันฮะแพทย์แถลง จวนแล้วล่ะ
เมื่อวานนี้เราพูดถึงเกี่ยวกับคางคก เออสูตร
ว่าการกินคางคกเนี่ยจะทำให้ตาย
ปรากฏเมื่อวานเหยื่อยาดองมรณะสองคนเนี่ย
สรุปแล้วนะฮะไม่ได้ตายเพราะคังคก
แอลกอฮอล์ที่ไว้ใช้ดอง
คือจากกรณีที่คนกินยา ดองรากต้นไม้ผสมคางคกเนี่ย
ก็เมื่อวานในขณะที่เราอ่านข่าวอยู่เนี่ย
มีแค่คนเดียว ปรากฏว่าส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตเนี่ยสองคน
เหตุเกิดที่ตำบลเสบ็ดอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีฮะ
นายแพทย์สวรรค์ขวัญใจพาณิชย์เนี่ย
อำนวยการโรงพยาบาลชนบุรีพร้อมด้วยนายแพทย์อภิรัตน์
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชนบุรี
แล้วก็มีนายแพทย์วิทูลนะฮะ
ร่วมกันแถลงข่าวหลังจากมีผู้ป่วยหลายราย

จุดประสงค์เดียวจุดเริ่มต้นเดียวกันหมด
คือไปกินยาดองสูตรพิเศษเข้าไป

โรงพยาบาลได้รับผู้ป่วยที่ดื่มยาดองสูตรพิเศษ
ทั้งหมดนะพี่สิบสามคน

สาหัสไปแล้วเนี่ยสี่คน
อาการปกติก็คือมีอาจจะแค่มือมืนมาวิงเวียนศีรษะมีอยู่
คนตายไปแล้วหรือเสียชีวิตไปแล้วตอนนี้สองคน

โดยอาการของทั้งสี่คนที่อยู่สาหัสนั้น
ภาวะหายใจล้มเหลว
มีภาวะความเป็นกรดในเลือดสูงอย่างรุนแรง
ตายเหมือนตัวเองเยอะเลย
ที่เข้าโรงพยาบาลที่กินของทอดเนี่ย

สารน้ำและเกลือแร่ในร่างกายไม่สมดุล
มีพิษต่อสมองและเลือดโดยตรง
คาดว่าคนไข้น่าจะดื่มเครื่องดื่ม
มันจะเป็นแอลกอฮอลชนิดเชื้อเพลิง
เคยเห็นแอลกอฮอล์ที่ไว้จุดอุ่นอาหาร

เป็นสารพิษเนี่ยที่ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมนะฮะ

ราคามันถูกกว่าเอทานอล
หากนำทั้งสองสารมาผสมกัน
ก็จะทำให้ลดต้นทุนในการผลิต

ถูก นะฮะชีวิตแต่ในขณะเดียวกัน ใช่ไหม
คุณหมอวิทูลกล่าวว่าส่วนที่หลายคนสงสัย
ว่าเกิดจากพิษคางคกในยาดองหรือเปล่า
อันนี้คือคำถามของคนไทยเหมือนกันนะ

เนื่องจากผู้ที่ได้รับพิษจากคางคก
จะขึ้นไส้อาเจียนหรือมีอาการชักเกร็ง

ก็แน่นอนอาจจะเสียชีวิตในเวลาต่อมาได้
เอาล่ะยาดองกับคนไทยมันเป็นของคู่กันเนอะ
เราไปที่ไหนก็มีแต่ยาดองยาดองของแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัด
พี่มันเป็นโอท็อป มันเป็นโอท็อปจริงนะฮะ
เขาบอกว่าเพราะฉะนั้นยาดองกับของโอเคล่ะเราคั่วมันอยู่คั่วคนไทย
ชาวบ้านเนี่ยเอาไปตรวจตรวจสารดำเนินการต่อเนี่ย
ขอให้คุณดูดีก่อนจะกินยาดอง
สูตรที่มันกินมาอยู่แล้วมันไม่มีปัญหาหรอก
นึกออกป่ะมันกระชุ่มกระชวยมันกินแล้วสดชื่นมันกินอะไร
แต่ถ้าสมมุติมันมีอะไรแปลกหรือคนที่ทำยาดอง

ก็นี่เขากินกันจะเป็นกี่สิบคนอะเนี่ย

ชาวบ้านเอามาให้ตรวจสาร

ธิบดีต่อไปว่ามันเกิดจากอะไร

มันเป็นเรื่องของคนอยู่ในระดับตรงนั้นนะนะ
ซึ่งเขาก็รับแค่ตรงนั้นได้ใช่ไหม

มีเรื่องราวที่คุณควรจะต้องระวังกันแล้วล่ะ
เพราะก็จะมีการอดออกกฎหมายกันแล้วนะ

โฆษกของกรุงเทพมหานคร

กรุงเทพมหานครครั้งที่ ยี่สิบ

ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นประธาน

หรือว่าแนวทางการจัดระเบียบ

จ้างสาธารณะ หรือว่าวินจักรยานยนต์นี่แหละค่ะนะเขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยกรุงเทพมหานครเนี่ยก็มีโครงการตาสับปะรด นะซึ่งเป็นโครงการที่เชิญชวนผู้ขับขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างสาธารณะเนี่ยมาเข้าร่วมเพื่อที่จะตรวจตาผู้ฝ่าฝืนขับขี่รถเนี่ยนะคะบนทางเท้า ส่วนใหญ่เนี่ยได้รับความช่วยเหลือแล้วก็ร่วมมือ

เป็นอนุกรรมการในครั้งต่อไปซึ่งอันนี้เป็นการดำเนินการซึ่งกำลังจะเริ่มส่งเรื่องราวนี้เข้าไปในในการพิจารณาดังนั้นร้อยตำรวจเอกพงศกรเนี่ยก็กล่าวว่าปัจจุบันนี้นะคะที่พื้นที่ของกรุงเทพเนี่ยก็มีวินจักรยานรับจ้างที่ตั้งอยู่บนทางเท้าเนี่ยรู้ไหมขนาดไหนที่อยู่บนทางเท้าที่อยู่บนนี้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยที่อยู่ส่วนใหญ่

ฉันเข้าใจมากแล้วพร้อมจะเถียงจนคอเป็นเอ็นเลย
ว่ามันจำเป็นมันเกิดขึ้นจากความต้องการจริง

ในฐานะตัวเองเป็นคนที่ใช้มอเตอร์ไซค์ตลอดเวลาเนี่ยนะ

คือโอเคแหละเขาจะไปให้ไปอยู่บนทางถนน
ถนนแบบถนนใหญ่ก็ไปกีดขวางการจราจรอีกถูกต้องไหม

มันต้องจัดระเบียบให้เป็นจุดไปเลยไปตามซอยหรืออะไรอย่างนี้
จะบอกไม่ให้ไม่ได้มันจำเป็นมันกลายเป็นของจำเป็นไปแล้ว ใช่แต่

เราก็ดันไม่มีอุปนิสัยในการมีระเบียบ อ๋อ
เธอเข้าใจคำนี้ไหมมาแต่ไหนแต่ไร
มันลำบากที่จะเดินเอาตรง
คือมันไม่ให้ความร่วมมือมันไม่มีวินัยกันมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว
มันก็เลยลำบากกับการที่แบบว่า
เราจะทำไงให้มันแบบว่าดูแบบว่าดีขึ้นมา
จริงจะบอกว่าฉันยกตัวอย่างอย่างเกาหลีเนี่ยนะ
มอเตอร์ไซค์มีไว้สำหรับขนส่งจริงนะ
คือหมายถึงว่าเขาเรียกว่าอะไร
สั่งของอะ หรือพวก messenger อะ

แปลกไหมแต่มันวิ่งช่วงระยะแบบสั้นนิดน่ะ
เพราะทางเท้าเขาเนี่ยนะใหญ่เท่ากับแบบว่า
สี่เลน ของถนน

มันก็เลยไม่ไปสปอยกับคนที่แบบว่า

ก็ตอนนี้มันไม่ได้แล้วอะแล้วตอนนี้ยังไง
มันก็ต้องกลับไปถึงการมีวินัยของคนที่จะต้องร่วมมือกัน

มอเตอร์ไซค์ไม่ว่าจะเป็นคนจนคนรวย

ฉันก็เคยใช้ไม่ใช่ไม่เคยใช้
แต่ตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องบอกว่าทุกคนก็ต้องเคยใช้

ให้มันมีวินัยในความเรียบร้อยได้

ต่อให้ ลิฟต์นะ อะ ต่อให้ ลิฟต์อะ ตอนนี้เอาเอา เอากันตรงๆนะเอากันตรงๆนะจิตสำนึกเราเนี่ยในในการใช้ ของ สาธารณะเนี่ยน้อยกว่าประเทศ ทุก คนเน้นมา
แต่ทีนี้เขาก็เลยต้องใช้วิธีบังคับก็จะมีการโอดควรกันหน่อยก็อาจจะต้องยอม
เช่นทุกวันนี้คุณลงจากรถไฟฟ้าใต้ดิน
ก็ต้องมี มันมีมอเตอร์ไซค์รอ standby อยู่แล้ว ถูกต้องไหม ไม่ได้ว่า
แต่หลังจากนี้มันจะไม่มีแล้ว

มันเดินลงมาปุ๊บมันเป็นทางเท้าหมดถูกต้องไหมฮะมันเป็นทางเท้าหมด
ปกติมอเตอร์ไซค์จะมาจอดรอแล้วคุณจะต้องมาอยู่ในถนนหรือเปล่า
หรือจะถ้าไปอยู่บนถนนเมนเมนโรสอีกปุ๊บ
มันไปอยู่ในถนนหลักปุ๊บการจราจรก็จะติดขัดอีกหรือเปล่า
มันสองแง่สองงามสองแง่เพราะฉะนั้นก็ต้องหาทางออกที่ดีอะ

แล้วเนี่ยจะว่าจะลิฟต์เนี่ยจะลิฟต์จริงไหมล่ะ
ลิฟต์ เขาว่าเขาลิฟต์อยู่แล้ว
ยอดของเดือนที่ผ่านมาที่เขาค่าปรับอะ หกล้านนะคะ

เขาปรับจริงนะคุณแม่แล้วก็อันนี้เขาก็จะทำจริง

มันจะได้ปรับเปลี่ยนแบบว่านิสัยกันสักที
มาดูเรื่องราวดีกันนี้ดีกว่านะคะ

มีฝนตกแล้วอย่างวันนี้ก็มีฝนตกแล้ว
แทบจะทุกวันเลยนะที่ก่อนหน้านี้

นิดหน่อยก็ทำให้แม่บ้านก็หงุดหงิดเหมือนกันนะ

เพราะว่าจะต้องหาสารพัดวิธีการ
ในการที่จะมาช่วยให้เสื้อผ้าที่เราซักนี่นะคะ

และที่สำคัญที่สุดเนี่ยเราก็ต้องการความสะอาดด้วย
นั้นในวันนี้เนี่ยนะคะเรามีผลิตภัณฑ์อันนี้เลยค่ะ
เป็นสูตรใหม่มาแนะนำกันเลยค่ะ
ซึ่งก็ช่วยถนอมทั้งผ้าขาวแล้วก็ผ้าสี
ให้ความสดใสพร้อมทั้งยังขจัดคราบได้ลึกถึงเส้นใหญ่ผ้า
ทำให้ผ้าหอมสะอาดไร้กลิ่นอับชื้น
สามารถดูแลทุกชุดโปรดของคุณทุกๆคนในครอบครัวได้อย่างดีค่ะ
ด้วยปริมาณฟองที่พอเหมาะ

ช่วยขจัดคราบสกปรกได้เร็วแล้วก็ประหยัดเวลาในการซักผ้าได้มากขึ้น
เหมาะกับการซักเครื่องซักมือเพราะว่าช่วยถนอมมือด้วยนะคะ
แล้วก็ไม่มีคราบเหนียวติดมือหลังซักอีกด้วยแหมจะดีอะไรขนาดนี้
นี่สีม่วงสีม่วงไปที่สีม่วงหน่อยนั่นแหละค่ะ
ให้กลิ่นหอมสะอาดหรูแนวดอกไม้
เอาละฮะสำหรับใครที่สนใจก็ลองไปเลือกกลิ่นที่ชอบ
หรือเข้าไปติดตามการอัปเดตโปรโมชั่นและกิจกรรมพิเศษต่าง
อ้าวช่วงหน้า

ค่าติดถ้าสมมุติคนยังไม่มีเนี่ยคือ สามพัน บาท

แต่เขาบอกมันจะมีค่าบริการรายเดือนเนี่ยตกแล้วต่อเดือนเนี่ยสามร้อยบาท
เดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟัง เดือนละสามร้อยบาทโอเคฮะ ก็เยอะอยู่นะ
ปณิตาคนพูดถึงกันเยอะเหลือเกิน
เริ่มเรื่องจากที่ว่านางก็จะเอารถไปเข้าฉากละครนั่นแหละ
ก็คือรถคันหนึ่งเนี่ยนางก็จะไปเข้าฉากละคร
ปรากฏว่ารถคันนี้อันนี้ขอเล่าแบบไม่ต้องตามข่าว

แล้วนางก็แบบเหมือนโดนตำรวจเรียก
เนื่องจากว่านางขับรถเนี่ยผิดกฎจราจร
ไปผ่าเออไปขับรถเออคล่อมเลน ที่ห้ามออก
เอาง่ายที่ห้ามออก เส้นทึบทั้งหลาย
คนก็ถามว่าเอ้าแล้วอยู่ดีจะมาขับรถเองทำไม
คือเรื่องของเรื่องคนขับรถนางก็ขับรถตามมา
จะเอารถคันนี้ไปเข้าฉากละครนางเป็นผู้จัดละคร
ปรากฏว่าตำรวจเห็นปุ๊บก็เลยเรียกนาง
ตำรวจก็ไม่ได้รู้จักว่าหนิงปณิตาคือใคร
เอาเรื่องของเรื่องตำรวจเขาว่าอย่างนั้นคือจากตำรวจเนี่ยตำรวจเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้รู้จักว่าหนิงปณิตาเนี่ยคือใครหรือก็แบบว่ารถที่หนิงปณิตา
ขับมาเนี่ยยี่ห้ออะไร อันนี้คือคือจากที่ที่ที่คุณหญิงเขาก็
ก็ได้โพสต์ลงไอจีปุ๊บเนี่ยนะฮะ ในที่สุด
เอาจริงมันก็เลยกลายเป็นกระแสร้อนระอุ
คุณหนิงก็เลยโพสต์แฉตำรวจว่าเพราะเชื่อว่า
มีตำรวจเนี่ยที่เรียกตัวเองเนี่ยมีพฤติกรรม
พฤติกรรมอะไรพฤติกรรมหวังที่จะเรียกรับเงิน
แต่คดีกับพริกนะฮะกลายเป็นหนิงเนี่ย
เป็นคนที่ทำผิดแบบเต็มเลยนะฮะ
แต่ในที่สุดแล้วหนิงเนี่ย
ก็โดนจ่อโดนสี่ข้อหา
คือหนึ่งนี่คือสิ่งที่เขาโพสต์
ด้วยความไม่รู้ทางวันนี้เลยต้องขับรถเอง
เพื่อเอารถไปเข้าฉากขับผิดเลนแล้วก็หักออกถูกตำรวจจับ
รับมันคือสิ่งที่ถูกต้องสำหรับการผิดกฎ
ประโยคแรกที่พูดกับคุณตำรวจเขียนใบสั่งได้เลยค่ะ
คือไปพูดกับตำรวจอย่างนี้เลยเขียนใบสั่งได้เลยค่ะ

แต่คุณตำรวจทำเป็นถามนั่นนี่เดินวนไปวนมา
ถามแม้กระทั่งชื่อยี่ห้อรถ
เออท้ายรถที่เดินวนอยู่เนี่ยก็มีป้ายยี่ห้อติด
แต่ที่ตำรวจเขาก็พูดเขาก็ยันออกมาใช่ไหมแองจี้
เขาไม่รู้จักว่าเขาไม่รู้จักรถยี่ห้ออะไร
คือถ้าเป็นโตโยต้ารถรถที่คนอื่นใช้ไปตำรวจอาจจะรู้
แต่อันนี้ตำรวจนางบอกนางไม่รู้จริง
นะคือหนิงไปพูดทำนองว่าจะเอาตังค์
เพราะคนส่วนมากเนี่ยจะขอช่วยหน่อยถูกต้องไหมฮะ
เลยพูดว่าขอโทษนะคะที่ทำให้เสียเวลาเขียนใบสั่งมาเถอะค่ะ
อันนี้คือคุณหญิงก็พูดอย่างนั้นนะคะคุณหญิงก็พูดอย่างนั้น
ทำผิดก็ต้องรับผิดตามกฎกติกาอันนี้แหละ
คือเป็นจุดเริ่มต้นของข่าวข่าวนี้นะฮะเป็นจุดเริ่มต้นของข่าวข่าวนี้ปรากฏว่า
แน่นอน ทุกวันนี้มันเป็นโลกของออนไลน์เนาะแป๊บเดียวมันก็เลยทำให้แบบมีมีประเด็น ประเด็น
ในหลายสำนักกรณีผู้ใช้ไอจีชื่อหนิงปณิตาเนี่ยโพสต์ข้อความว่าด้วยความไม่รู้ทาง
วันนี้ต้องขับรถเองเพื่อเอารถไปเข้าฉากละครนะฮะประโยคแรกที่เขียนใบสั่งเถอะค่ะ
แล้วก็บอกว่า เอาเข้าที่ตำรวจเลยก็ได้เนี่ยก่อนเกิดเหตุคืออะไรเนี่ยเจ็ดโมงโอ้โหแต่เช้าเลยว่ะ นะครับ
ยาวยาวมากๆเลย เนาะ เอาละ ก็เล่า ไปทั้งหมดแล้วกันเขาก็บอ กว่าก็พูดเหมือนกัน ว่าเรียกเพราะอะไร
แต่ปรากฏณวันนี้คืออะไรอย่างแรกคนก็ว่าอ้าวแจ็คพอร์ตหรือเปล่า
กลายเป็นรถเถื่อนหรือเปล่ากลายเป็นรถสวมทะเบียนหรือเปล่า
ไปที่สอนอวิภาวดีคุณจรินจินธรรมวัฒนะเนี่ยสามีของนักแสดงสาวเนี่ยก็นำเอกสารการครอบครองรถหรู
ซึ่งคนบอกอ้าวเป็นรถจดประกอบหรือเปล่าเป็นรถแบบว่าสวม
ทะเบียนหรือเปล่านะฮะมามอบให้กับพนักงานสอบสวนเป็นเวลา
ราวสามสิบนาทีคุณจินนะหรือคุณจรินเนี่ยเขาบอกได้ซื้อรถคันนี้
มาเป็นปีปีแล้วอย่างถูกต้องตามกฎหมายเราไปฟังเสียงสักนิด
หนึ่งไหมฮะไปฟังเสียงกันหน่อย
แต่เรายังไม่ได้เปลี่ยนเอาป้ายออกแต่ตัวเลขไปอยู่กับรถเจ้าของเก่าแล้ว ป้ายรถคันนี้ทะเบียนเป็นอีกทะเบียนหนึ่งแต่ผมดันปเอายังไม่ได้เอาป้ายนั้นมาใส่เท่านั้นเองมันติดมากับรถแล้วเราไม่ได้ดึงออก ใช่ อ๋อ อ๋อ ครับไม่ใช่ว่าเอาคันของ บี เอ็ม ที่บ้านมา ไม่ใช่ ครับ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับพ่อได้อะ อ้าวเนี่ยแหละครับนี่คือ
สิ่งที่แสดงความบริสุทธิ์ใจว่าเขาซื้อรถคันนี้มาก่อนแต่ใช่
พี่บางคนถ้าเลขเลขตองเลขตัวเดียวเลขทะเบียนไว้มันเนื่อง
จากทะเบียนมันมีมูลค่าสูงกว่ารถ อ่า อะอย่างบางตัวเลขเนี่ย
แบบเก้าเก้าเก้าแปดแปดแปดทะเบียนมันมีมูลค่าสูงกว่า
ทะเบียนไว้เปลี่ยนรถก็จะใช้ทะเบียนนี้ ทุกวันนี้ทะเบียน
ทะเบียนนึงอะบ้าบ้าบอก็ รู้ว่ามันแพงแต่ว่ามันสามารถที่
จะเก็บแล้วเอาไปให้ กับอีกคัน หนึ่งได้ ใช่ไหม ใช้กับรถอีกยี่ห้อได้เหรอก็เขาบอกว่าตอนนี้เขากำลัง
รออยู่ในระหว่างเขาเอาเอกสารมายืนยันกับตำรวจเนี่ยเพื่อที่
ยืนยันว่ามันอยู่ในขั้นตอนการดำเนินการที่จะเอาทะเบียน
อันใหม่เนี่ยมาแปะ เขาว่าอย่างนั้นนะฮะซึ่งซื้อรถคันนี้มาเป็น
ปีแล้วอย่างถูกต้องตามกฎหมายตำรวจเขาก็เช็คมาแล้วว่า
ติดยึดกับไอ้พวกวัดแล้วก็บอกว่าน่าจะเป็นมือที่สองหรือมือ
ที่สามแล้วตอนนี้นะฮะก็มีทะเบียนใหม่แล้วแต่ยังไม่ได้นำมา
ใช้และเมื่อก่อนเนี่ยก็ยังใช้รถคันนี้อยู่แต่เจ้าของเก่าเนี่ย
เพิ่งเอาเล่มคืนไปคืออย่างที่บอกทะเบียนมันแพงไปนะตนก็เลยโอนคืนให้ไป

ไว้อยู่แล้วทั้งนี้ระหว่างที่ตนเอารถมาใช้นะฮะก็ยังใช้สัญญาเล่มนี้อยู่คือใช้ทะเบียนเดิมอยู่ถูกต้องไหมแต่เจ้าของเขาเพิ่งเอาทะเบียนกลับไป
ส่วนเรื่องเกี่ยวกับรถยนต์นั้น สามสี่ เดือนเนี่ย
นิงจะขับรถสักครั้งหนึ่งนะครับเขาจึงไม่ทราบตนก็ผิด
เรื่องที่ไม่ไปเปลี่ยนป้ายทะเบียนยอมรับว่าผิด
เพราะได้ขับรถผิดกฎหมายแต่ต้องขอโทษ
ไปยังตำรวจเพราะกรณีที่ไม่ควรจะเป็นเรื่องด้วยซ้ำไปส่วนโทษปรับก็
ดำเนินการเรียบร้อยแล้วขอโทษที่ทำให้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าปวด
หัวทั้งที่ควรจะเป็นเรื่องไม่ควรจะเป็นเรื่องปวดหัวต่อสังคม
อันนี้ก็ว่ากันอย่างนี้นะฮะในขณะเดียวกันอย่างที่บอกกันว่า
คนก็ไปถามตำรวจ คนก็ไปถามตำรวจเยอะเหมือนกันว่า เออ
เป็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้รู้สึกยังไงบ้างตำรวจเองเขา
เขาให้คำตอบมาเลยครับว่าเขาไม่รู้จักรถที่เขาเดินรอบอะ
คือเขาไม่ได้รู้จักรถเขาไม่ได้รู้จักรถเลยว่ารถนี่คือยี่ห้อ
อะไร เออ ก็เป็นไปได้พี่ ไม่ต้อง บางคนก็ไม่ได้รู้จัก
เฉพาะกลุ่มจริงกลุ่มคนรวยที่ เขาบอกว่าเขาเกิดมา ยี่สิบเจ็ด ปี
เป็นตำรวจเกือบสามปีผมเพิ่งเคยรู้จักรถยี่ห้อนี้
เมื่อเช้านี้แหละครับ อีกอย่างผมไม่รู้จักดาราเพราะผมไม่ค่อย
ได้ชอบดูโทรทัศน์ก็มีสิทธิ์ต้องยอมรับอายุตำรวจคนนี้เพิ่งยี่สิบเจ็ดปีเป็น
ไปได้เด็กรุ่นใหม่ที่ไม่ดูทีวีง่ายมาก นะฮะเพราะฉะนั้นตัว
นิงเองวันนี้ถามว่านิงออกมาขอโทษไหมวันนี้หนิงก็ออก
มาขอโทษนะฮะหนิงออกมาขอโทษเกี่ยวกับ เกี่ยวกับหลายเรื่อง
เขาก็บอกเลยหนิงออกมาเคลียร์กันเลยเนี่ยเขาบอกอย่างที่บอก
กันเนี่ยขับรถผิดจริงยอมรับเลยก็ให้เขาเขียนใบสั่ง
แล้วก็ใบขับขี่เนี่ยอยู่ในรถอีกคันนึงตอนนั้นคนขับรถเนี่ย
ติดไฟแดงเลยตามมาไม่ทันที่บอกไม่ได้ต่อภาษีรถประจำปี
จริงแล้วต่อแต่ทำป้ายหายจะเอาเอกสารไปให้ดูแต่ตำรวจแจ้ง
โดนข้อหาไม่ต่อภาษีด้วยนะครับ นะทำผิดหนิงเองมันก็บอกว่าใน
สรุปขอขอไปออกรายการของที่หนิงเป็นพิธีกรคือคุยแซ่บโชว์เนี่ย
นะฮะเขาบอกทำผิดเขาก็ยอมรับผิดยืนยันไม่ได้ด่าตำรวจทุก
คนคนดีก็มีถามว่าอะไรอะตอนนั้นน่ะไม่ได้โมโหพูดจา
ไม่ดีช่วยเขาแก้ด้วยซ้ำไปมีอย่างเดียวที่ไม่พอใจคือ
ตำรวจเนี่ยเดินวนวนรอบรอบรถวนไปวนมาไม่ยอมเขียนใบสั่ง
สักทีนึงนะดึงเวลาเยอะไปใช้เวลาเกือบสิบนาทีแต่คือตำรวจ
เขาบอกว่าเขาไม่เคยรู้จักเขาจะเขียนใบสั่งยี่ห้ออะไรล่ะ
รู้สึกว่าเหมือนกับแบบว่าจะเอาตังค์ประมาณ ใช่ไหม อะไรอย่างนั้น นะครับในที่
สุดแล้วเขาบอกว่าตำรวจไม่ได้มีพฤติกรรมเรียกเงินเรื่องตำรวจ
เรียกพบยินดีค่ะแต่ไม่อยากว่าขนาดนั้นเลยเหรอไม่ได้ฆ่าคน
ตายนะนางก็บอกงี้ตั้งใจจะไปจ่ายค่าปรับแล้วก็นำเอกสาร
ต่อภาษีเนี่ยไป ชี้แจงอยู่แล้ว นะฮะส่วนเรื่องป้ายทะเบียน ไม่ตรงเมื่อกี้สามีเขาเรื่อง มันมีอยู่นิดเดียวนั้น จริง
ก็ได้ตอบไปหมดแล้วนะครับเขาบอกว่าซื้อมาจากคนรู้จักเขา
เอาทะเบียนเนี่ย คืนตอนนี้กำลังรอรับเลขทะเบียนใหม่อยู่ ผิดเองที่
เอาเลขรถที่ไม่ได้ใช้มาใส่ไปก่อนนะไม่ใช้รถผิดกฎหมายอยู่
แล้วนะตอนนี้คือรอสลับเลขคืออันนี้อันนี้เป็นไปได้พี่มัน
เป็นไปได้ใช่อะพูดให้จบเดี๋ยวจะบอกว่ามันมีประเด็นนิด
เดียวเท่านั้นเอง ประเด็นนิดเดียวที่มัน มันเป็นไปได้ คนอะ บางที
คนเพื่อนมันก็เล่นรถนี้บ่อย
ค่านำไปแล้วไง รู้ฉันว่าอันนี้ทั้งหมดที่อ่านมาเนี่ยนะตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยนะ
มันเป็นแบบว่ารายละเอียดปีกย่อยที่มันเกิดจากการที่ถ้าเราไม่โพสต์ทุกเรื่อง
มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงไหม เรามีอะไรเกิดขึ้นมานิดนึง
สามีไม่กลับบ้านก็โพสต์อะฉันจะไปรักกับใครก็โพสต์
ฉันไปนู่นไอ้นี่กับใครก็โพสต์และเรื่องนี้ถ้าสมมุติว่าหนิงอะ
เจอปัญหาแบบนี้ไม่โพสต์ก็เงียบแล้วก็จบไม่ได้มีอะไร
ถูกไหมคะมันก็จะไม่มีปัญหาเกิดขึ้นเลยคือเอ่อเอ่อ
ต้องไปโรงพักรถก็ผิดทะเบียนอะไรอย่างนี้หลายร้อยอย่าง
ไม่โพสต์มันซะบ้างได้ไหมล่ะมันไม่ต้องมีไอ้ไอ้เนี่ยไอ้โทรศัพท์อย่างเงี้ย
มีอะไรก็ระบายมีอะไรก็ระบาย ก็ช่วยไม่ได้แล้วตอนนี้ เขาเป็นอย่างนี้กัน
อันนี้ก็ช่วยไม่ ได้ละ อันนี้ไงก็นี่ไงมันก็ ถึงเป็นเรื่องนี้ไง
ประเด็นมันเกิดขึ้นตรงนั้นน่ะคือโพสต์โพสต์ทำไมโพสต์อย่างนี้ก็เท่ากับไปด่าตำรวจเขาใช่ไหมล่ะ
เขาก็ไม่ยอม ก็จากนี้ก็อะก็พี่หนิงก็ออกมาขอโทษแล้ว ก็อาจ
นี่แหละมันก็คือการขอโทษก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดและเป็นการเงียบเนี่ย
ก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็ต้องจบจบกันไปต่อไปนี้อะไรที่มันยังเป็นเรื่องผิดกฎหมายก็ต้องไปแก้กันไปให้หมด
ก็ต้องไปแก้กันต่อไป แค่นั้นเองก็ไม่ต้องโพสต์ทุกเรื่อง
ที่ปรับนี่คือไม่มีใบขับขี่ก็ได้ค่าปรับ ก็นี่แหละก็มันก็นี่ไงก็มันเลยไปถึงเรื่องไหนต่อไหนได้หมดทั้งอีกสิบเรื่อง
ก็เพราะไอ้เรื่องที่ไปพูดว่าเขาในโพสต์ เอาละแต่เรื่องต่อไปน่าจะเป็นสิ่งที่คนเราจะต้องได้ใช้กันนะฮะ
วันนี้คุณศักดิ์สยามชิดชอบ เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเนี่ย เรื่องรถเหมือนกัน
ซึ่งถ้าเป็นรถรุ่นใหม่มันมีหมดอยู่แล้ว มันมีหมดหมดอยู่แล้วพี่มีหมดอยู่จริง
เขาก็บอกว่าแม้กระทั่งและรถจักรยานยนต์คือมอเตอร์ไซค์ก็ต้องมีหมดเขาว่าอย่างนั้นเบื้องต้นเนี่ยจะมีการนำไปประเมินผลได้ผลเสียก่อน
รวมถึงราคาคือถ้ารถรุ่นใหม่มันมีมาพร้อมแต่ระบบอินเตอร์หนงอินเทอร์เน็ตในรถเนี่ยบางทีมันมีค่าใช้จ่ายอยู่ถูกต้องไหมแองจี้
รู้สึกจะต่อเดือนถ้ามดดำจำไม่ผิดวันนี้ไปอ่านมาเนี่ยประมาณสามร้อยบาท คือมันก็จะเหมือนกับเพิ่มภาระ

อาจจะเป็นระบบออนไลน์แอนนิเวทจะต้องไปดูว่าระบบผ่านอะไรก็แล้วแต่อาจจะเป็นเน็ตใช่ไหมเน็ต
แล้วแล้วมันมีอยู่ในรถอยู่แล้วก็มันก็บวกไปเลยไม่ไม่เห็นต้องจ่ายอะไรแหละมันถึงที่ติดรถ
บางคนพี่บางคนคือรถรุ่นเก่ารถต่างจังหวัดรถอะไรอย่างนี้

แต่รู้สึกจะต้องเสียค่าเน็ตอยู่แล้วเดือนละสามร้อยหรืออะไรอย่างเงี้ย

คือพี่กดของพี่พี่ไม่เห็นต้องไปจ่ายอะไรเลย

มันมันต่อต่อมันสามารถต่อมาจากโทรศัพท์แต่ถ้าสมมติเป็นระบบรุ่นเก่าซึ่งคนเขาบอกสมมติคุณ เวลาแม่ขับแล้วแม่ไปหลงที่
ภูทับเบิกบ่อยๆนะ ในป่าระยองก็ เขาก็บอกเลย เขาก็บอกว่าแม้กระทั่งรถสิบล้อรถทุกคัน
ต้องติดหมด เพราะว่ามันมีติดเถอะ

ว่าอ่านเป็นหรือเปล่า ไม่ใช่ติดได้แต่ค่าติดคนละสาม พันบาท แต่วันนี้คุณแม่แต่แต่ประชาชน ก็งงนะ แต่ประชาชนก็งงแล้วว่าติด เครื่องเลยเครื่องจี พี เอส
เพื่อติดเพื่อหนึ่งติดตามการสอบสวนติดตามทุกอย่าง

พัน บาท ในขณะเดียวกันคุณจะมีค่าใช้จ่ายต่อเดือนเนี่ยตก
แล้วเดือนละสามร้อยบาท คือถามว่าคนเราอะสามร้อยของเขาก็ถือว่า
แพงนะพี่ถามของของชาวบ้านทั่วไปนี่ก็ถือว่าแพงนะสามร้อยแต่ในขณะ
เดียวกันเนี่ยไอ้สามพันบาทก็ถือเป็นเงินก้อนของชาวบ้านเหมือนกัน
ว่าจะต้องเอาไปติดเนี่ยสามพันบาท เขาบอกเลย ออกมาเป็นกฎเพราะอะไร
ครับว่าตอนนี้คือคาดว่าจะเห็นผลชัดเจนภายในหนึ่งปี หาก ว่า
ประเทศไทยทำได้จะถือว่าเป็นประเทศแรกของโลก
กับรถสี่ประเภทคือหนึ่งรถบรรทุก
รถตู้โดยสารรถรับจ้างสาธารณะ

เพื่ออะไรเพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุมาแล้ว

ได้ร่วมร่วมกันกับกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ย

กับรถใหม่ตั้งแต่ออกจากโรงงาน

เนื่องจากจะต้องใช้กฎหมายของกระทรวงอุตสาห

ให้ใช้กฎหมายของกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ย
ในการบังคับใช้ก่อนนะครับ
รวมถึงการดำเนินการศึกษาเรื่องของอุปกรณ์
ค่าบริการหลังติดตั้ง

ประเด็นคือไอ้รถเก่า

เพราะอันนี้มันไม่ใช่เฉพาะรถยนต์นะ

มันรวมไปถึงครอบคลุมไปถึงมอเตอร์ไซค์ด้วย

เรื่องค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น

แต่ตอนนี้สิ่งที่เขากำลังถกเถียงกันในโซเชียลนี่คือ
มันเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลหรือเปล่า

ว่ามาตามเขาว่าเขาไปไหน
หมายถึงว่าทุกอย่างจะยิงเข้าไปอยู่ที่ ตำรวจ ถูก

หนีเมียหรือเปล่าหรือไปหลบซ่อน

หรือแม้แต่ไปท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้

ก็ดีแล้วไงจะได้ไม่ต้องหนีเมียไง

ไม่มีความผิดให้ใครรู้ก็ได้

ไม่ปิดบังอยู่แล้ว อย่างนี้

แล้วก็เลยก็โพสต์ฉันอยู่นี่นะ
แล้วเดี๋ยวฉันก็โพสต์ฉันอยู่นี่นะ
ก็ชอบโพสต์ไหมเหรอเดี๋ยวก็โพสต์ก็ได้อยู่นี่นะ
อันนี้ตำรวจเขาต้องการเอาไว้เพื่อลดอุบัติเหตุยังไง

แล้วก็มันก็จะมีผลอีกหลายอย่าง
เหมือนบางคนขับชนแล้วหนีจะได้รู้ตรงจุดอะไรอย่างนี้

อีกหน่อยมันก็จะมีผลมาเหมือนกันว่า
เส้นทางตรงไหนเป็นเส้นทางรถติดหนักติดไม่หนักมันเป็นการระบาย
โทรศัพท์นี้มันก็มีอยู่แล้วก็ดูได้บางคน
หมายถึงว่าคนที่ยังไม่ได้ติดตั้งหรือยังไม่ได้ใช้สมาร์ท

ต่อให้มียังไงนะยังดูไม่เป็นเลย

หญิงอายุอย่างนี้หรือชายอายุอย่างนี้ ใช่ไง
บอกตามตรงเลย ดูไม่เป็นน่ะ แล้วมีมาพูดด้วยนะ ก็นี่ไงคือคำถาม ก็นี่ไงคือคำถาม
ให้เลี้ยวซ้ายก่อนอีกสามร้อยเมตรถึง

ไปไหนอะวะเลี้ยวซ้ายอยู่ตรงไหนวะดูนี่ดูนี่

เนี่ยอีพวกอีแก่ปูนเนี่ยไม่มีทางทำได้
วันนี้เนี่ยนะ เอาข้อมูลเนี่ยนะเข้าในโน้ตนะด่าคนสอนไปสามตลบเลย

ก็ศึกษาแล้วมันก็อย่าพูดเร็วสิ
เราอ่านข่าวกันต่อดีกว่าพี่เหมียว ต่อ โอ้ย เอ้า
มีเรื่องใหม่เกิดขึ้นคือเราเนี่ยจะรู้จัก ไต้ฝุ่น แก่ไป
มันบอกปรากฏว่าเหตุแผ่นดินไหวมันเกิดขึ้นพร้อมกัน
มันเป็นข่าวอยู่บ่อยครั้งเป็นปรากฏทางธรรมชาติที่แบบว่า
ไม่น่าจะมีความเชื่อมโยงกันในเมื่อก่อนที่เราคิดว่าไม่มีนะฮะ
ไม่มีผู้ใดคาดคิดว่ามันเชื่อมโยงกันค่ะคุณ
เขาบอกว่ามันเป็นปรากฏการณ์ทางธรณีฟิสิกส์แบบใหม่
ซึ่งรวมเอาพลังการทำลายล้างของทั้งพายุและแผ่นดินไหว

เป็นเหตุแผ่นดินไหวที่เกิดจากพายุกำลังแรง
โดยที่พายุที่ถ่ายทอดพลังงานมหาศาลลงสู่มหาสมุทร
ปุ๊บส่งผลให้เกิดการสั่นสะเทือนที่พื้นทะเล

นานไม่ใช่ชั่วโมงนะคะเป็นวันก็มี
เขารายงานการค้นพบข้างต้นในวารสารระบุว่า

และแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นนอกชายฝั่งของสหรัฐ
ระหว่างปี สองพันหก ถึงปีนี้ สองพันสิบเก้า เนี่ย
เมื่อนำข้อมูลของทั้ง สิบสอง ปีมาวิเคราะห์จึงได้พบว่า

โดยก่อนหน้านี้ไม่มีนักวิจัยคนใดสังเกตความเชื่อมโยง

เนื่องจากพวกเขาไม่ให้ความสำคัญกับสัญญาณคลื่นสั่นสะเทือน

ซึ่งเกิดในทะเลปะทะกับผืนแผ่นดินโดยถือว่า

เพราะว่ามันจะมีผลกระทบกับคนก็คือที่บกไง
ปรากฏว่าในทะเลเนี่ยหนักมากถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน ครั้งนะฮะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรฟานหวนหยวน
อ้าวนะแต่อยู่ที่ที่ฟลอริดานะฮะ

โดยแรงสั่นสะเทือนมีขนาดไม่ธรรมดานะคะ
แมกนิจูด สามจุดห้า ขึ้นไป สามจุดห้า แมกนิจูดนี่เยอะนะฮะ
โดยปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นในเกือบทุกภูมิภาคของโลก

เพราะมันอยู่ในทะเลแล้วก็อยู่นอกชายฝั่ง
แม้ว่าแผ่นดินไหวแบบนี้จะสามารถอยู่ได้เป็นเวลานานถึงหลายวันก็ตาม

เกิดไปอยู่เป็นเรือเดินสมุทรอะ
ใช่ไหม ก่อนที่จะไปเรื่องนี้ พี่มันประหลาดนะ
อากาศและสิ่งพวกนี้มันเกิดขึ้น มันจวนแล้วแหละเขาบอกแล้วมันจวนแล้วไง
ปีนี้เราเห็นพี่ดูแต่เรานำเสนอข่าวมาสิ
ว่าน้ำแข็งคั่วโลกมันก็ไปหมดแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง
เอาให้เต็มที่กันไปเลย เป็นล้านล้านปีนะที่มันละลาย
ตอนนี้ไม่กลับมาเลยไม่กลับเลยกลายเป็นภูเขาสีน้ำตาลใช่ไหมที่ไอซแลนด์
นี่เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าห้องนี้ขอดูมุกแปดพันหน่อยได้ไหมเพราะมุก
มุกแปดพันปีขอดูภาพมุกแปดพันปีหน่อยขอดูนิดนึงได้ไหม
เรื่องความงามมันหรูเลิศแล้วก็ฟุ่มเฟือย luxury เนี่ยนะ
เข้าไปอยู่ที่อาบูดาบี้ เม็ดใหญ่อย่างนี้แค่นี้แหละสบายใจ

เก่าแก่กว่ายุคอียิปต์ วัฒนธรรมอียิปต์วัฒนธรรมจีนแน่นอน
ยุคแบบว่าก่อนแบบคิตการเอาอย่างนี้ต้องบอกอย่างนี้นะคะมีเรื่องราวดีนะคะ

พวกเราก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่โชคดีทุกท่านด้วยนะคะ
สำหรับใครที่พลาดหวังไปนะคะ
เรามีอีกหนึ่งวิธีลุ้นมาปลอบใจคุณกันเลยทีเดียวค่ะ
เขามีทองแสนให้ลุ้นกันทุกงวด
ทั้งต้นเดือนและก็กลางเดือน

แล้วก็รับทองแสนกันมาหลายคนแล้วค่ะ
แล้วก็ผู้ที่โชคดีคนล่าสุดจะเป็นใคร
ไปชมพร้อมๆกันค่ะ เอ ไอ เอส แจกโชค ได้แล้ว
โชคดีท่านที่สองรับไปเลยครับทองคำมูลค่า ห้าหมื่น บาท ชื่อพัชรพรจันทะเลค่ะ ชื่อเล่นชื่อปูค่ะ

พนมค่ะ กฐิน พี่ปู หมดเวลา พี่ปู เปลี่ยนทองคำมูลค่า ห้าหมื่น บาทเป็นทองคำมูลค่า หนึ่งแสน บา ท โอ้โห เย้ ขอบคุณค่ะ นั่นแหละครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ใครอยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้กดเลยฮะ
ดอกจันทร์ห้าห้าศูนย์ดอกจันทร์ห้าสี่เหลี่ยม
โทรออกฟรีนะฮะไม่มีค่าใช้จ่าย
ลุ้นทองคำแสนกันได้ทุกงวด
กดได้ทุกวันที่หนึ่งถึงยี่สิบห้าของเดือน

กดแล้วก็มาลุ้นกันหน้าจอไทยรัฐทีวี

การออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลฮะ
ก็ไม่แน่นะคะคุณอาจจะเป็นผู้โชคดีคนนั้นก็ได้

รีบกดกันเลยนะคะย้ำอีกครั้งนะคะ
กด ดอกจันห้าห้าศูนย์ดอกจัน
กดห้า กดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมและโทรออกฟรีค่ะ

จนถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายนเดือนหน้านี้แหละค่ะ
อืมอะเราเบรกกันสักครู่
เดี๋ยวกลับมากันมีอะไรบ้าง
นี่ไงสาวไทยเรานะดาราทั้งหลายเนี่ย
ได้ขึ้นนี่เลยนับว่าเป็น

หน้าสวยใช่ไหม แต่อาจจะมีเธอก็ได้นะ
ใช่ค่ะหนึ่งค่ะ
สาวหน้าสวยที่สุดในเอเชีย

ประจำทุกปีกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับการจัดลำดับสาวที่มีใบหน้าสวยที่สุดในเอเชีย
จริงแล้วหน้าอย่างเธอเนี่ยน่าจะได้เพราะหน้าเธอเป็นไทยมากๆรู้ป่ะ
เออแต่ตอนนี้ไม่รู้เขาจัดยังไง เดี๋ยวหนูจัดเองพี่มีหนูเข้าชิงคนเดียวยังไงหนูก็ได้
โอเค อันนี้ก็เป็นประจำปีของ สองพันสิบเก้า เนาะก็ในในเว็บอะไรนะ
ที จี Candle Candle ก็ซึ่งมีผู้จัดลำดับอิสระเนี่ยนะ
เขาเป็นคนเปิดเผยรายชื่อของสาวๆในเอเชียออกมาให้ชมกันผ่านทางอินสตาแกรมที่มีชื่อว่า
ที ซี ซี Asia underscore Official
ซึ่งก็ไปในปีนี้ก็มีเซลปซุปตาของไทย
ติดโพลไปถึง๑๕คนด้วยกัน

คนแรกเลยนะคะก็เป็นซุปตาสาวลิซ่า
ซึ่งก็เคยติดอันดับเป็นที่เก้านะ
ในโผหนึ่งร้อยผู้หญิงที่น่าสวยที่สุดแห่งปี สองพันสิบแปด กันมาแล้ว
กับความสามารถที่เป๊ะปังไม่หยุดเนี่ย
ส่วนเรื่องของความสวยความงามนี่ก็มาแรงกันเลยทีเดียวนะคะ
ด้วยใบหน้าที่หวานน่ารัก

จึงไม่แปลกเลยนะคะว่าทำไมนะ
เจ้าตัวถึงจะกลายเป็นที่จับตามองไปทั่วโลกกันเลยทีเดียว

ตามมาด้วยเหล่าดารานักแสดงไทยนะคะ
ที่โด่งดังมากๆเลยทีเดียวค่ะก็เป็นความงามที่
ชมพู่อารยาแอปทักษะออน

พิงกี้ สาวิกา แต้วณฐพร คิมเบอรี่ แอนเทียมสิริใหม่ดาวิกา ตัวเด็ดทั้งนั้น ค่ะ เออ
บิววรรณรส ใบเฟิร์นพิมชนก
โมมนชนกออนภากิจ

หน้าเขาเก๋หวาน
ถ้าอย่างนั้นก็คือคนไม่ได้คนไม่ได้เข้าก็ต้องแอบหน่อยนิดหน่อยแล้ว ฉันว่าฉัน

อันที่เป็นทำศัลยกรรมสวยมากกว่า
ใช่เราต้องแบ่งสองแบบ เนาะเออใช่

อันนี้คือสวยแบบเอเชีย สวยแบบ สวย สวยแบบศัลยกรรมทั่วโลก
เราตั้งชื่อภาษาอังกฤษเหรอพี่ Plastic Surgery Surgery Queen
สิบห้าคนคิดว่าหน้าสดหมดเหรอ?
อะ ก็ต้องทำกันหมดแน่ถ้าไม่ อะ

ฉันต่อจากโมมนชนกเลย

ก็แบบว่ายังอะยังไม่กล้าตัด

เอ้ยเดี๋ยวจะติดใจ

เป็นสมาชิกวงอะไรนะ

ที่จะทำตามฝันของฝันของเขาเนี่ย

นี่ก็ธรรมชาตินะนี่ธรรมชาติเลยนะ

เธอต้องเข้าใจความเป็นธรรมมาชาติหนึ่ง
ถ้าจมูกอย่างนั้นธรรมชาติก็ไม่ต้องคิดอะไรกันแล้วมั้ง

เดี๋ยวนี้เขามีองค์มีแอปอะไรก็ไม่พูดล่ะ

นางไปอยู่เกาหลีกันไปกับคุณไอ้อ้ำคุณไอเมย์ไปกันหมดเลยนี่
วันนี้คือนางไปเที่ยวกันมายงมายูไปหมดเลย

คุณนายเอก็เห็นทุกคนแต่งตัวกันเต็มเหนียว

อากาศดีไปอยู่นั้นมันจะเต้นที่ไหนคนนี้เข้าไหม

ใครวะเอเหรอ พระ เออเป็น costume เกาะอกเนินโชว์อกขาวๆไม่ขาวไม่ขาวนะแล้วก็นางแว็กขนมาเสร็จแล้วก็ใส่วิกยาวสลวยสวยเก๋ พระ
เรียกว่าพี่เอก็ได้เผยเหตุถึงแบบว่าแต่งตัวสวยแบบนี้ขอบคุณน้องอ้ำนะคะ
เขาบอกขอบคุณน้องอ้ำนะคะที่ดูแลพี่คนนี้อย่างดีมากถึงจะโดนป้นก็คือคุณไอ้อ้ำเห็นเอไม่ได้
อ้ำเป็นบ้าต้องปล้นเงินเอตลอด ไม่สนุกไม่สนุกหลังๆไอ้อ้ำเอาจริงเอาจังพี่สงสารเอ เขาสนุกเขาใช่ไหม

คงอยากเห็นเวลาพี่เอหายไปจากอ้ำแล้วก็ไปเที่ยวเองว่าแต่งตัวยังไง
ก็ตามนี้เลยค่ะเวลาไปกับน้องอ้ำต้องแมนกลัวเข้าไม่ได้
ถ้าแต่งแบบนี้แต่รูปลุงที่อ้ำลงไปไม่ใช่พี่เอนะคะ
คนนั้นใครไม่รู้นะน้องอ้ำชอบมาหาว่าเป็นพี่เอ
ขณะที่อ้ำบอกว่าพี่เออยากแต่งหญิงเพื่อที่จะไปปาร์ตี้ไปแดนในผับ
แต่ไม่สามารถคำได้ค่ะเพราะผับไม่อนุญาตให้คนแต่งตัวสวยเข้าไปค่ะ
โอ้จ้า คุณพระ หนาวจะตายบอกถ้าเป็นผู้ชายจะเลือกใคร
เออคุณพระ ราภาถาม มาช่วงหน้าจ๊ะอาสยามเกิดเรื่อง ยังไม่จบ
เกิดเรื่องเกิดช่วงหน้าช่วงหน้าช่วงหน้าค่ะ
จ๊ะอาสยามนะคะนักร้องสาวที่อยู่โดนมิจฉาชีพ

เชิญชวนคนเนี่ยให้มาจ่ายตังค์

ผมกับพี่สาวช่วยพ่อปลดหนี้สารพัดเกือบสองแสนบาท

ใครอยากปลดหนี้มาเม้นไว้เดี๋ยวดึงเข้ากลุ่มให้ฟรี
ล่าสุดสาวจ๊ะก็นำภาพดังกล่าวมาโพสต์เนี่ยเนี่ยเนี่ยจ๊ะน้องนี่เลย
นะฮะเขาก็บอกว่าระหว่างมิจฉาชีพนะคะจ๊ะเตือนเรื่องนี้มาตลอด
จ๊ะจะเตือนครั้งสุดท้ายอย่าเอารูปจ๊ะไปใช้หลอกลวงคนอื่นอีก
ถ้ามีอีกจะดำเนินคดีแบบจริงจังแล้วนะ
แฟนก็เข้าเออเขากล้าเนอะ แต่ก็ต้องได้ไปแล้ว

คนทั่วไปรุ่นพี่หนูที่อยู่เชียงใหม่ โดนเอาไปหลอกได้ต้องเป็นหมื่นหลาย

คือพอเป็นหนี้แล้วเข้ามากลุ่มนี้เดี๋ยวเขาจะช่วยใช้หนี้ใช่
เหมือนแบบเดี๋ยวนี้คนมาเอาแบบแฮ็กอะไรอย่างนี้เก่งมาก

เอ็มกว่าจะไปพี่ทุกวันนี้ เงินปลิววิวเร็วมาก

เพราะว่าเงินหมดตัวเร็วมากเลยเว้ย

จริง อยู่สิแก ยิ่งไอ้เรื่องน่ะไอ้แบบเดบิตอะ
เอ้าทำไมมันเหลือแค่นี้ไต่เล่
แล้วก็ต้องมีสติในการ หมายถึงว่ามันมันใช้ไร้ไร้สาระ
มันหมดเร็ว จดกดซื้อของที่มันไร้สาระใช่ไหม

จริงแล้วมันโอนได้แบบเดี๋ยวนี้มันไม่ได้โอนได้ที่ เวลาเข้ามีวันเดียวเวลาออกเยอะ เมื่อก่อนอย่างคุณ
จะให้เงินผู้ชายทีเรายังคิดแล้วคิดดึงแล้วดึงอีกดึงแล้วดึงอีกเงี้ยเออแล้วเธออย่างนั้นก่อนสิแต่เดี๋ยวนี้ออนไลน์จบแล้วออนโอนแล้วไปเลยนะคะ ที่มันเร็ว แล้วเขาบอกว่าอีกหน่อยมันจะเร็วกว่านี้อีก โอ้ยเวลาหมดเหรอ
ยังไม่หมดเลยอีกหนึ่งนาทีกว่าสองนาทีกว่านุ่นวรนุชค่ะ นุ่นวรนุชเขาก็บอกแล้วนะ
ว่าเรื่องหลายคนก็ไปแบบว่าเมื่อไหร่จะมีลูกสักที
เขาก็เลยตอบมานะตอบมาว่าอย่าเปิดใจเลยนะเออนี่มันต้องมาถามก็ขอบคุณสำหรับเป็นกำลังใจ

คนมาคาดหวังเพราะว่าตอนนี้มีความสุขดี
ส่วนของขวัญวันเกิดที่ผ่านมาก็ได้ทำบุญกันที่บ้านแล้ว

อนแวะมากินข้าวมาทำเซอร์ไพรส์ส่วนคุณตอสเนี่ยนะก็มีของขวัญให้ก็แค่นั้นเอง
แล้วก็ที่ตอบก็ขอบอกว่าเป็นอะไรเป็นของที่ถูกใจ
แล้วก็เรื่องของคำอวยพรอะไรนู่นนี่นั่นเรื่องลูกไม่มี

บางทีบางคู่เนี่ยเขาก็เขาก็มี
เขาก็มีเออเขาก็พูดกันนะบอกว่าเขาไม่ต้องมีลูก
ก็จะมีก็อย่างไอ้ซุปอะไอ้ซุปกับไอ้ตุ๋มอะ
เออเขาก็บอกเลยบอกว่าเขาจะไม่มีลูก
อย่าไปยุ่งการไม่มีลูกก็เป็นราชอันประเสริฐที่สุดแล้ว

จะได้ไม่ต้องเป็นอะไรให้เป็นภาระคนอื่น

อะไรอะไรของมาขึ้นเลยตอนหมดรายการ
ไม่ ต้องดูแลตัวเองก่อน พรุ่งนี้วันหยุด

พรุ่งนี้วันหยุดนะฮะแต่เราไม่หยุดพรุ่งนี้กลับมาเจอ